น่าจะมีอยู่ไม่กี่อาชีพอะที่แย่งคนเจ็บแล้วก็ทับพื้นที่จนต้องทะเลาะกันคุณผู้ชมแล้วเรารายงานข่าวบ่อย
กู้ภัยไง กู้ภัยครับซัดกันนัวเลยแล้วเกิดขึ้นกลางเมืองคุณผู้ชมฮะ

นัวไหมล่ะครับ เออ นี่นี่กู้ภัยนะ ไม่ไม่ใช่ก่อภัยนะ
สายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งมากันเพียบคุณผู้ชม สองกู้ภัยที่วิวาทกันคืออาสาสมัคร ครับ
มูลนิธิร่วมกระตันยูและมูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพครับ
ช่วงแรกมีการทะเลาะวิวาทกันในที่เกิดเหตุเนี่ยมาจากกู้ภัยทั้งสองหน่วยที่ไปช่วยผู้ประสบอุบัติเหตุนะ
มอเตอร์ไซค์ชนกันบริเวณถนนบำรุงเมือง
แล้วต่อมาตอนประมาณก่อนเที่ยงคืนบริเวณใกล้แยกผ่านฟ้าลีลาศ
ถนนราชดำเนินทั้งสองหน่วยนี้มาเจรจากัน
ไม่รู้เจรจาอีท่าไหนคุณผู้ชมฮะ

จนทำให้ตำรวจทั้งหมดที่ผมพูดไปนั่นน่ะ
มาเลยนำกำลังเข้ามาควบคุมสถานการณ์กว่า ยี่สิบ นาย
แล้วก็สั่งแยกแยกแยก แยกเลยแยกเลย แยกออกจากจุดเกิดเหตุไปทั้งหมดเลยครับ อืม ครับ
ต่อมาตัวแทนของกู้ภัยร่วมกระตันยู
พร้อมกู้ภัยเพชรเกษมกรุงเทพ
ไปสอนอครับไปลงบันทึกประจำวันไว้
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่สอนอนางเลิ้ง
คนเจ็บเนี่ยเป็นกู้ภัยร่วมกับตันยูสามราย
ถูกนำตัวส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ

กับกลุ่มคู่กรณีที่สนสำราญราชครับ

คุณโบ๊ทหรือว่าคุณปะติญญา
เป็นกรรมการบริหารมูลนิธิร่วมกับตันยู
ก็เปิดเผยแบบนี้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เกิดมาจากกระทบกระทั่งกันอันนี้แน่นอนล่ะ

กับมูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพเนี่ยพื้นที่ทับซ้อนกัน

กังวลกังวลว่าจะเกิดความรุนแรงเหมือนตอนที่กราดยิงที่ถนนเกษตรนวมินทร์
ระหว่างสองมูลนิธิซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก
คุณโบ๊ทก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะกองบัญชาการตำรวจนครบานศูนย์เอราวันกรุงเทพ
และกระทรวงสาธารณสุข ลงมา มาประสานให้หน่อย
มาแก้ปัญหาการทำงานของสองมูลนิธินี้อย่างจริงจังครับ
จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกครับ
ไปฟังคุณโบ๊ทปฏิญญาหน่อยฮะ มันเคยเกิดมาแล้วครับผมถึงบอกว่าบทเรียนมีแล้วเพราะฉะนั้นต้องวันนี้ครับต้องจริงๆแล้วถ้าตามหลักก็ต้องวิงวอนแหละครับว่า

ตำรวจนครบาลรับทราบครับเพื่อจะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการแก้ไขปัญหาการกระทบกระทั่งแบบนี้
แล้วก็จะได้บรรเทาบรรเทาภัยในเขตทับซ้อนพื้นที่ต่าง

โอ้จริงหรือเปล่าจะไม่ เกิดขึ้นอีกจริงหรือเปล่าเรารอดูกันนะ อืม